เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมีคุณครูท่านหนึ่งเขาดัดแปลงเพลงมาแต่งเพลงขึ้นมาเกี่ยวข้องกับโอมิครอน
ชื่อว่าโอมิครอนมันมาจนได้เอามาสอนเด็กเอามาให้ความรู้เด็ก
เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่มันระบาดในตอนนี้ไปฟังเลยครับ
มันไม่ใช่เรื่องตลก เขาติดกันทั้งตลาด
พอเรียนได้มาสักพักก็ต้องชะงักกันไป
โควิดมันทำลายปอด ถ้าเป็นก็อาจไม่รอด
เอาไงกันดีล่ะคะต้องเรียนออนไลน์นั้น

คุณปุ้ยจังหวะคล้ายไม่ใช่ไม่ใช่คุณปุ้ยข้างผมนะคุณครูปุ้ย
เขาดัดแปลงมาจากเพลงต่อลอกอของคุณบอลเชิญยิ้ม
ลีลานี่คุณครูปุ้ยหรือว่าชื่อจริงทันทิกาเจริญศุกร์
เป็นคุณครูประจำโรงเรียนจุธาทิพย์อยู่ที่นู้นพนมสารคามฉะเชิงเซา
กำลังฮือฮามากเพราะว่าแหมชื่อเพลงเขาก็กำลังเข้ากับสถานการณ์โอไมครอน
มาจนได้นะฮะทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คุณครูปุ้ยเขาบอกว่านี่เขาทำคลิปนี้มากับคุณครูอีกคน
ทำง่ายกันสองคนแต่งตัวแต่งหน้าทำผมถ่ายเองแต่งเอง
ตัดต่อเองทำเองทุกอย่างเอาไว้สอนเด็กแล้วก็เอาไว้เรียนออนไลน์

คนขวาครูเบียเป็นคนช่วยคนถ่ายให้
คุณครูปุ้ยคนเสื้อเหลืองที่อยู่ในภาพนั่นแหละนะฮะนี่ก็เอาไปลงไว้โอ้ฮือหาเราก็เห็นเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ถักปงถักเปียเต้นกันไปเพลงที่แต่งขึ้นมาเขาบอกว่าอยากสะท้อนสังคมกับสถานการณ์โควิดนะ
พอเดลต้ามันเริ่มขี้คายกำลังจะได้เรียนกลับไปที่ห้องเรียนไปเจอนักเรียนอ้าวสุดท้ายโอมิครอนมันมา
ก็ต้องกลับไปเรียนออนไลน์กันอีกนะฮะแต่ว่าก็อยากจะทำให้เรื่องเครียดกลายเป็นเรื่องสนุก
ดัดแปลงขึ้นมาจากเพลงของคุณบอลแล้วกันนะเป็นไอดอลของคุณครูปุ้ยเองก็ชอบคุณบอลอยู่แล้ว
ก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นเพลงนี้ขึ้นมานะฮะคุณครูปุ้ยที่สำคัญนะ
เป็นคุณครูที่ได้รับการคัดเลือกเป็นคุณครูดีเด่น
ประจำปีนี้วันครูที่ผ่านมาซะด้วยครับนี่ผลงานของเขา
สมศักดิ์ศรีมาก ฮะ สมศักดิ์ศรีเหลือเกิน

งเพื่อเด็ก ตอนแรกนึกว่าพจมานสว่างวงมา แต่งเพื่อเด็กแต่งเพื่อเด็ก

เดี๋ยวนี้น่ารักนะคะคือหลักวิชาการพอมาผูกโยงกับเรื่องของดนตรี
มันกลายทำให้เป็นว่าเด็กคือสามารถที่จะจำได้ง่าย